คุณผู้ชมครับสถานการณ์ของโควิดสิบเก้า
ถ้ามุ่งเป้าไปที่เรื่องของยอดผู้เสียชีวิตประจำวัน
ไม่ดีเลยครับสองวันที่ผ่านมาเป็นตัวเลขที่ทำยอดสูงสุด
ขณะที่จังหวัดขอนแก่นนะครับพบคลัสเตอร์ฟันน้ำนม
ก็คือเป็นเด็กเล็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ซึ่งติดโควิดกว่าสามสิบคน นะฮะสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นนะครับ
เปิดเผยบอกว่ามีเด็กอายุ สองสาม ขวบนะฮะในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
อบตศรีศุกร์ที่อำเภอศรีชมพู ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สามสิบสี่ คน
คุณผู้ชมแล้วก็มีครูติดเชื้อแปดคน
ขอไปฮะแปดคนนะแล้วก็รวมติดเชื้อทั้งหมดสี่สิบสองคน
ส่วนอีกห้าคนรอผลตรวจซ้ำอยู่ครับสำหรับคลัสเตอร์นี้นะครับ
มาจากเด็กสองขวบที่อยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยติดเชื้อจากคนในครอบครัว
ทำให้เกิดการแพร่ระบาดขึ้นในศูนย์ครับล่าสุดส่งเด็กแล้วก็ครูเนี่ย
เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์และโรงพยาบาลขอนแก่นแล้วนะครับ
คือเราคงอาศัยคุณครูนี่แหละฮะเป็นคนดูแลเด็ก
แล้วก็จะมีการเชื่อมโยงกับเพราะว่ามันเป็นการลดการปนเปื้อนที่ว่ากันนะครับ
โรงพยาบาลขอนแก่นเช่นเดียวครับเราได้มีการปรับตึก
ซึ่งปกติจะเป็นการดูแลผู้ป่วยวัณโรคก็จะมีการย้ายผู้ป่วยวัณโรคออกไป
แล้วก็มีการทำความสะอาดแล้วก็ปรับให้เป็น วอร์ดเฉพาะนะครับ
ที่สำหรับการดูแลเด็กนะครับ
ขณะที่สถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศวันนี้นะครับ
พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม ห้าพันห้าร้อยสามสิบสาม ราย แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อทั่วประเทศ ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ราย
และติดเชื้อจากในเรือนจำ สี่สิบสี่ รายครับ ยอดผู้เสียชีวิต ห้าสิบเจ็ด ศพไม่ดีเลยฮะ
เพราะว่ามันเป็นจำนวนผู้เสียชีวิตต่อวันมากที่สุดตั้งแต่มีการระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย
ขณะนี้ผู้เสียชีวิตสะสมนะครับ สองพันแปดสิบ ศพแล้ว ส่วนผู้ที่รักษาหายและกลับบ้านได้แล้วนะครับ
มีจำนวน สามพันสองร้อยยี่สิบสาม ราย มาดู ห้า จังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุดนะครับ
อันดับแรกยังเป็นกรุงเทพมหานครพบผู้ติดเชื้อ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ รายครับ
สมุทรปราการ สี่ร้อยสามสิบห้า ราย ปทุมธานี สามร้อยยี่สิบเอ็ด ราย สมุทรสาคร สองร้อยเก้าสิบแปด ราย และสงข
ออภัยครับสองร้อยเจ็ดสิบสองรายฮะขณะที่หมอเบิร์ตครับแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบค.
เปิดเผยบอกว่าพบการเคลื่อนย้ายข้ามพื้นที่ของประชาชนในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี้ยนะฮะ
ทำให้หลายจังหวัดพบรายงานการติดเชื้อเพิ่มขึ้น
ซึ่งเป็นคนที่เดินทางจากกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ทำให้เกิดยอดติดเชื้อในจังหวัดปลายทางภาคเหนือหกจังหวัดครับ
อีสาน สิบสอง จังหวัดภาคกลาง เก้า จังหวัดและภาคใต้ หนึ่ง จังหวัดแล้วครับ
ให้เกิดการเฝ้าระวังเข้มงวดสูงสุดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า
มีพี่น้องประชาชนที่อาจจะทำงานนะคะอยู่ในพื้นที่เสี่ยงกทมปริมณฑลหรือในจังหวัดทางภาคใต้
มีการเคลื่อนย้ายแรงงานมีการเดินทางกลับบ้าน
คือไม่ใช่ว่ากลับไม่ได้ค่ะแต่ว่าท่านจำเป็นต้องเอ่อกักกันตัวเองนะคะ
เพราะถือได้ว่าท่านเป็นผู้ที่เดินทางจากพื้นที่เสี่ยง
โดยเฉพาะยิ่งถ้ากลับไปยังบ้านที่มีผู้สูงอายุมีเด็กเล็ก
อันนี้ถือได้ว่าเป็นความรับผิดชอบส่วนตัว เพราะท่านอาจจะเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
ก็ต้องปฏิบัติตัวเสมือนหนึ่งว่าเป็นผู้ติดเชื้อแล้วค่ะ
ส่วนความเคลื่อนไหวที่รัฐสภานะครับสมาพันธ์ผู้ประกอบอาชีพธุรกิจกลางคืนและธุรกิจบันเทิงแห่งประเทศไทย
พร้อมด้วยศิลปินนักร้องจากหลากหลายวงดังทั้งนั้นฮะ
ไปยื่นจดหมายเปิดผนึกร้องขอมาตรการผ่อนปลนครับ
แล้วก็มาตรการเยียวยาให้กับกลุ่มผู้ประกอบอาชีพธุรกิจกลางคืนและธุรกิจบันเทิงนะครับ
ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ต่อสสทั้งสองฝั่งเลย
ทั้งพักร่วมรัฐบาลและพักร่วมฝ่ายค้านครับ
สิ่งที่เราโดนมาสองร้อยห้าสิบ
กว่าวันแล้วที่เราโดนสั่งปิดให้ตกงานทันทีโดยไม่มีรายได้ไม่มีการเยียวยา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเพียงแต่ขอขอขอ ขอเสียงของพวกเราเนี่ยให้ ใครก็ตามครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคงานเมืองไหนหน่วยงานไหนก็ได้คุยกับเรานะครับหารือกับเราเราพร้อมจะหาทางออกร่วมกัน
เราไม่ได้ต้องการมายื่นข้อเสนอโดยที่เราหัวแข็งอย่างเดียวเราต้องการจะหารือหาทางออกร่วมกันสักทีเพราะว่าปีครึ่งที่เราอยู่โควิดมามัน มันทรมานมาก เราไม่อยากทิ้งใครไว้ข้างหลังแล้วเราไม่อยากให้ต้องมีคนฆ่าตัวตายอีกแล้ว นี่ค่ะได้รับผลกระทบหนักจริงๆ
สำหรับกลุ่มคนกลางคืนนะคะ